แจงคนบอกสบายเลยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลดัง
เผยหาพ่อคงรวยมากในสายตาลูก
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุดฮาครับสำหรับครอบครัวนี้นะครับ
ไม่ว่าจะไปทำอะไรนะก็มีคนพูดถึงอยู่บ่อย
สำหรับครอบครัวของหมอโอ๊คสมิทนะครับแล้วก็น้องโอปอลปณิสรานั่นเอง
ล่าสุดเนี่ยคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหมอโอ๊คเนี่ยเป็นเจ้าของโรงพยาบาลสมิติเวชแน่นอน

เพราะว่าชื่อสมิธนะครับผมนะฮะแล้วก็มาสมิติเวชนะครับผม

แล้วก็ที่สำคัญคือหมอโอ๊คก็ทำงานที่โรงพยาบาลสมิติเวชด้วยนะครับ
และที่สำคัญคือหมอโอ๊คก็ออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของ
ภรรยาเนี่ยน้องโอปอลจะโดนทักอยู่บ่อยๆแล้วก็มาเปิดคลินิกชื่อสมิธด้วย
คนก็เลยยิ่งสับสนแม้แต่ลูกของตัวเองก็เข้าใจว่า
ทุกที่ที่ไปของที่เป็นไปทุกที่ที่ไปทำงานเนี่ยเป็นของคุณพ่อ
ซึ่งคงดูรวยมากในสายตาลูก
ครับผมสมิติเวช สมิธกับสมิ ที่มีคนไปไปอำกันที่บอกว่า
คุณท็อปจรนใช่ไหมเป็นเจ้าของแว่นท็อปเจริญ
เพราะว่าชอบจรนจรนกับเจริญ ดีงามมาก บอกว่าเป็นเจ้าของแม่ทำเจริญ

ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะหมอก็บอกไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกุ้งกันนะฮะตรงนี้